สถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับความคืบหน้าคือมีแรงงานคนไทยนะเสียชีวิตสิบสองศพ
ได้รับบาดเจ็บแปดคนถูกลักพาตัวสิบเอ็ดคนน่าเป็นห่วงคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับฐานะ รักษาการนายกรัฐมนตรี
ครับ นะครับก็เป็นประธานฮะการประชุมศูนย์สถานการณ์ฉุกเฉินจากสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอล
โดยมีคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชนะครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
แล้วก็นายจักรพงศ์แสงมณีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เอกอัครราชทูตนะครับณกรุงเทลอาวีฟ
เข้าประชุมออนไลน์เพื่อสรุปสถานการณ์
ไทยนะครับ เราจะวางตัวเป็นกลางต่อปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
โดยสนับสนุนแนวทางสองรัฐนะครับที่อยู่เคียงข้างกัน
โดยขอให้ทั้งสองฝ่ายนะครับเจรจาหาทางออกร่วมกันอย่างยั่งยืนและสันติ
ทั้งนี้นะครับไทยขอประนามความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ เจาะจงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ค่ะ
ต้องดูท่าทีของไทยให้ชัดเจนนะ นะฮะสองมีคนไทยนะครับ ใช่
พำนักอยู่ในอิสราเอลประมาณ สามหมื่น คนคุณผู้ชม สามหมื่น คนนะครับอืม ค่ะ
โดยอยู่ใกล้กับพื้นที่ฉนวนกาซ่าประมาณ ห้าพัน คนเนี่ย คุณผู้ชมครับ
สิ่งที่เบิร์ตไม่อยากรายงานเลยไม่อยากพูดถึงเลย

มีรายงานว่ามีคนไทยเสียชีวิตจนถึงขณะนี้จนถึงขณะนี้สิบสองศพครับ
โดยได้รับการยืนยันจากทางการอิสราเอลสองศพ
ส่วนอีกสิบศพนะครับรับรายงานข้อมูลจากนายจ้าง
โดยยังไม่มีชื่อ ซึ่งทั้งนี้เราต้องรอการตรวจสอบหนึ่ง
จากทางการอิสราเอลสองนะครับทางการไทยจะประกาศอย่างเป็นทางการ
ขอส่งกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องทุกคน
ที่มีญาติทำงานอยู่หรือว่าพำนักอยู่ที่อิสราเอล
อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับแปดคนในจำนวนนี้เนี่ยสาหัสสองคน
แล้วถูกลักพาตัว อัน นี้ก็ยิ่งเป็นห่วงนะ ลักพาตัว สิบเอ็ด คนครับ ค่ะ
ใช่ อันนี้คือสองข้อของพี่เบิร์ตใช่ไหม
ต่อเนื่องเลยค่ะ ข้อสามเนี่ยเมื่อสถานการณ์เอื้ออำนวยและจำเป็น
ก็จะต้องอบพยพคนไทยออกจากอิสราเอลอย่างทันท่วงที
จริงเราก็มีรายงานแหละว่าเครื่องบินของกองทัพของเราเนี่ย

ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวบอกว่าอิสราเอลเขาปิดน่านฟ้า
แล้วปิดน่านฟ้าอาจจะปิดสำหรับเครื่องบินพาณิชย์
แต่สบายใจนะพี่น้องคนไทยที่มีญาติอยู่ที่นู่น
เขายังเปิดน่านฟ้าให้สำหรับเครื่องบินของทางการไทย
ในการที่จะไปรับนะครับคนที่คนไทยที่ยังอยู่ในอิสราเอลนะครับตรงนี้สบายใจก่อนนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอประสานรอความพร้อมต่างอีกทีนึงด้วย
ส่วนสี่เนี่ยนะคะที่ประชุมก็เห็นควรที่จะดำเนินการตามแนวทางดังนี้
มาดูกันหน่อยค่ะมันมีสามข้อย่อยเอา สี่จุดหนึ่ง เนี่ย
อบพยพคนไทยออกจากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ

สี่จุดสอง แสวงหามิตรประเทศในการอพยพคนไทย
และ สี่จุดสาม กองทัพอากาศมีความพร้อมในการอพยพคนไทย
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ แปลว่าอะไร
ได้รับสัญญาณปึ้งเมื่อไหร่ เราพร้อมที่จะไปรับคนไทย

แล้วข้อห้าก็มีการมอบหมายให้สถานเอกอัครราชทูต
ณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประสานงานกับผู้แทนปาเลสไตน์

เพื่อแสดงความห่วงกังวลแล้วก็ขอความเห็นใจในการปล่อยตัวคนไทย
ที่ถูกลักพาตัวแล้วคนไทยเป็นผู้บริสุทธิ์
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หก กรมการกงสุลเนี่ยได้ติดต่อกับญาติของผู้ที่ถูกจับตัวประกันแล้วนะ ติดต่อญาติเพื่ออะไรอย่างน้อยจะได้อุ่นใจ ให้กำลังใจและบอกกับญาติว่าไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดว่าเราไปรับญาติ
พี่น้องของเราที่ตอนนี้ถูกจับอยู่ได้เมื่อไหร่จะรีบไป รับทันที ฮะ
ที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่ออัปเดตสถานการณ์
และเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือคนไทยนั่นเองค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูรายชื่อคนเจ็บ
และคนที่ถูกจับกลุ่มตัวเป็นตัวประกันหน่อย

เป็นรายชื่อที่ญาติเขาแจ้งไว้มีดังนี้ครับ อืม
คนเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเบียเชวา
คือนายวิมานวงจำปาคนนี้บาดเจ็บเล็กน้อยครับ
คือนายกรัชกรพุทธศร บาดเจ็บเล็กน้อย
คือนายมาโนธศรีทองอาการหนักครับ
นายสมมาแซ่จ๊ะบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วรอให้ทหารไปให้การช่วยเหลือเนี่ยมีสามคน
คือนายอธิวัฒน์พวงศรีบาดเจ็บเล็กน้อย
คือนายชาตรีชาศรีคนนี้โดนยิงที่ขา
และสามนายธีรพรถาวงกลางบาดเจ็บเล็กน้อยครับ ครับ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่ไม่ทราบชื่อเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งคน
ส่วนแรงงานที่ถูกจับเป็นตัวประกันจาก สิบเอ็ด คนเนี่ยเราทราบชื่อมา แปด คุณผู้ชม
ท่านแรกคือนายพงศธร เอ่อ พงธรครับขออภัย
นายพงธรสองคือนายอนุชาอาแก้ว

นายมณีจิราชาติ

นางสาวสะสิวรรณพันคล้อง

ผมฝากถึงพี่น้องนะครับญาติแรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอล

ถ้าสมมุติท่านมีข้อมูลญาติท่าน
ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามไป
แล้วมีการติดต่อกันได้หรือไม่ได้อย่างไร
พิมพ์ข้อความมาบอก พิมพ์ข้อความมาบอกเบิร์ตหน่อย ค่ะอืม ครับ

เพราะตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศ
เขาติดตามสถานการณ์ของคนไทยอย่างใกล้ชิดเนี่ยครับ
ส่งข้อมูลมาทำงานอยู่ที่ไหนอยู่ที่เมืองอะไร
เดี๋ยวเบิร์ตจะอ่านออกอากาศให้ด้วยความเป็นห่วง

ทีนี้คุณผู้ชมคะพอเรื่องแรงงานไทยเนี่ย
หลายคนพอติดตามสถานการณ์ติดตามข่าวมาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะจะทำยังไงดี จะช่วยเหลือยังไงได้บ้าง อืมอืม
กระทรวงแรงงานเองเนี่ยนะคะบอกว่าจะช่วยเหลือแรงงานไทย ห้าพัน ชีวิต
เมื่อกี้ที่บอกว่าอยู่ในฉนวนกาซ่าใช่ไหม อยู่ตรงจุดนั้น ใช่
จุดนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงแล้วนายกเองเนี่ยนะคะมีการสั่งการแล้วค่ะ
ให้ตั้งวอรูมเรื่องนี้มาช่วยเหลือแรงงานทั้งหมด

เมื่อวานนี้ทางนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
แถลงความคืบหน้าเหตุประทะระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส
แล้วก็มีคนได้รับผลกระทบเยอะเลย
มีรายงานว่ามีแรงงานไทยได้รับบาดเจ็บแปดราย
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยอาการหนักใช่ไหม
อีกเจ็ดคนที่เหลือเนี่ยอาการปลอดภัยนะคะ

กลับไปพักฟื้นที่แคมป์นายจ้างแล้ว
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ได้รับรายงานว่ามีแรงงานไทย สิบเอ็ด คนถูกจับเป็นตัวประกัน
ก็เลยต้องมีการประสานค่ะกับทางสถานทูตไทยในอิสราเอล
ให้เกาะติดให้ความช่วยเหลือ
พร้อมทั้งมอบหมายให้เจ้าหน้าที่แรงงานลงพื้นที่
แจ้งความคืบหน้าการช่วยเหลือให้แก่ครอบครัวของแรงงานไทยด้วย
แล้วก็ย้ำนะ ย้ำกับทุกครอบครัวเลยค่ะ
ญาติพี่น้องที่ดูห้องข่าวหัวเขียวอยู่ตอนนี้
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกเพราะ อะไรล่ะอืม
บางทีบางคนนะพี่เบิร์ต ไลน์หา ฮะ
เอ้าทำไมญาติเราที่เป็นแรงงานอยู่ไม่ตอบ
โทรหาไม่ติดเพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่สื่อสารเนี่ย ครับ ฮะ

แล้วมันก็เลยทำให้ติดต่อสื่อสารไม่ได้
ย้ำนะคะว่าหากรัฐบาลอิสราเอลเปิดน่านฟ้า

จะไปรับตัวกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ลองฟังค่ะที่นายกรัฐมนตรีสั่งการมาค่ะ
โดยจะแจ้งว่าสามารถลงในสนามบินอะไรจังหวัดอะไร
ทางกองทัพอากาศโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน
ได้มีสั่งการสั่งการเรียบร้อยไปแล้วนะครับว่า
ทางกองทัพอากาศเราพร้อมที่จะ
ส่งเครื่องบินไปรับผู้ใช้ผู้ที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอล

มีรายงานที่ลงชื่อหรือว่าแสดงความจำนง

ขณะนี้ยังไม่มีคนที่จะ
แจ้งว่าจากจะกลับมาประเทศไทยแต่
มีผู้ที่แจ้งความจำนงว่าไม่ขอกลับ
ขอทำงานต่อในประเทศอิสราเอล
ทำไมน้ำแข็งถึงบอกว่านายกสั่งการมาด้วยตัวเอง
แล้วทำไมไม่เห็นมีนายกนายกไปไหน
ตอนนี้เนี่ยวันที่ แปด ถึง สิบสอง ตุลา
นายกเยือนฮ่องกงบลูไนมาเลแล้วก็สิงคโปร์นะคะ
เพราะฉะนั้นนายกก็เลยสั่งการมาผ่านทางรัฐมนตรี

แล้วก็ตอนนี้จะมีท่านภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรักษาการนายกอยู่นะครับ
ไปดูสถานการณ์ล่าสุดในอิสราเอลหน่อยคุณผู้ชมครับ
นายกิจธนาศรีสุริยะทูตแรงงานไทย
นะครับก็แจ้งบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับท่านอยู่ทางตอนเหนือของกรุงเทลอาวีฟ

แต่ยังมีสัญญาณเตือนการยิงจรวดเป็นระยะระยะ
มีการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันเพิ่ม
นะครับนี่คือข่าวดีนะฮะนี่คือข่าวดีตอนนี้อยู่ตรวจสอบนะครับ
ระหว่างการตรวจสอบว่ามีคนไทยด้วยหรือเปล่าในจำนวนนี้
ตัวเลขหรือว่ายอดของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุประทะกันนะครับ
ได้รับบาดเจ็บแล้วตอนนี้เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ คนด้วยกัน
บาดเจ็บสาหัสนี่สามร้อยสิบสองคนนะครับแล้วก็เสียชีวิตแล้วสองร้อยห้าสิบคน
มีถูกจับเป็นตัวประกันหนึ่งร้อยหกสิบคนครับคุณผู้ชม
ส่วนแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับที่บอกว่ามีเกือบ สามหมื่น คนนะครับ
ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คนนั้นคือส่วนใหญ่อยู่ทางตอนเหนือและภาคกลางนะครับ
ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นห้าพัน คนตัวตัวเลขหรือยอดวิ่งอยู่ระหว่างนี้นะครับ
คาดว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงประมาณ ห้าพัน คน
แต่อาจจะได้รับผลกระทบเนี่ยประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย คนครับ
นี่คือสถานการณ์แรงงานไทยในอิสราเอลครับ
ทีนี้เรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
นางมณพรเจริญศรีเนี่ยก็บอกว่ารับคำสั่งตรงจากนายกมาเลยนะ
ช่วยเหลือแรงงานไทยจากเหตุการณ์ในอิสราเอล
ครอบครัวของแรงงานที่ศูนย์หายหรือว่ายังติดต่อไม่ได้เนี่ย
สามารถให้เข้าประสานสำนักงานผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ
จะได้ตรวจสอบความคืบหน้าแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือเยียวยาต่อไปด้วยนะคะ
ผมดูข่าวจากต่างประเทศเขาบอกว่า สอง ร้อย ห้าสิบ ศพเนี่ย เออเป็นไงดอ